คุณผู้ชมครับวันนี้เข้าสู่วันที่สามนะครับของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญรายมาตรานอกสถานที่
เข้าสู่หมวดของรัฐสภาแล้วประเด็นสำคัญคือเรื่องของระบบการเลือกตั้งนั่นเองนะครับ
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็ยังคงยืนยันหลักการเดิมนะครับที่จะพิจารณาเรื่องของระบบเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะครับว่าจะใช้บัตรใบเดียวในการลงคะแนน
การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในวันที่สามนั้นเริ่มขึ้นแล้วนะครับอย่างเข้มข้นเลยนะครับ
โดยเริ่มมีการพิจารณาเนื้อหาในหมวดเจ็ดว่าด้วยรัฐสภาแล้วนะครับในส่วนที่เกี่ยวกับบททั่วไปและสภาผู้แทนราษฎร
โดยนายชาติชายณเชียงใหม่โฆษกกรทนั้นยืนยันว่าเนื้อหาสาระยังกำหนดให้ใช้ระบบเลือกตั้งสสแบบจัดสรรปันส่วนผสมนะครับ
มีสสจำนวน ห้าร้อย คน แบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน และแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
และยังคงให้ใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวอยู่
ว่ากกตก็ได้ให้ข้อมูลมาว่าการมีบัตรสองใบเนี่ยมันทำให้บัตรเสียเยอะอย่างการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยบัตรสองใบก็มีบัตรเสียร่วมสองล้านใบนะครับ
ทางกรรมการก็เลยก็เลยคุยกันหลายรอบแล้ว

มันก็จะได้ง่ายสะดวกแล้วก็ปิดปัญหาตรงนี้ไป
สุดท้ายก็จะประหยัดเงินวันเดียวเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท
ขณะที่หมวดหกนะครับแนวนโยบายแห่งรัฐ
ซึ่งต่อเนื่องมาจากการพิจารณาเมื่อวานนี้ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด
ที่ได้กำหนดให้รัฐจัดสรรคลื่นความถี่หรือวงโคจร

โดยให้รัฐนั้นจัดให้มีองค์กรที่เป็นอิสระมาจัดสรรคลื่นความถี่

และคลื่นความถี่นั้นถือว่าเป็นสมบัติของรัฐด้วย
รวมถึงยังเปิดกว้างให้เรื่องกลุ่มชนชาติภัณฑ์นั้น
ที่มีอยู่ในประเทศไทยได้รับความคุ้มครองและได้รับการยอมรับด้วย
ทั้งนี้นะครับกรทยังได้ตัดถ้อยคำที่ห้ามสื่อเสนอข่าวในสถานการณ์ฉุกเฉิน
โดยให้เหลือเพียงอยู่ในภาวะสงครามเท่านั้น
ขณะที่ภาพรวมตลอดทั้งสองวัน
นะครับกรทพิจารณาผ่านไปแล้ว หก หมวด เจ็ดสิบแปด มาตรา เรื่องสำคัญนั้นอยู่ในหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐนะครับที่กรทบัญญัติ
ใหม่มีเนื้อหาบังคับให้รัฐต้องปฏิบัติโดยเฉพาะในมาตราห้าสิบเก้านะครับที่ระบุว่ารัฐต้องรักษาวินัยทางการเงินการคลัง
เพื่อให้ฐานะทางการเงินการคลังของประเทศนั้นมีเสถียรภาพ
ตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้น
เข้ามาใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินไปในทิศทาง
ไปในนโยบายประชานิยมจนเกิดผลเสียต่อประเทศนะครับ
ในวันนี้นะครับกรทนั้นไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าฟังการพิจารณาด้วยนะครับ
แต่ก็ได้ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จในหมวดที่เจ็ดรัฐสภา

รายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
ขอบคุณครับทางด้านของคณะกรรมการก็ยังคงยืนยันเรื่องของการเลือกตั้งว่าต้องใช้บัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียวนะครับ
ติดตามการประชุมได้ไปจนถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ